ส่วนความเคลื่อนไหวของไทยลีกนะครับแม้ว่าซีซั่นที่แล้ว
หวังจะนำทีมประสบความสำเร็จให้ได้ครับ
ทั้งชุดเย่าชุดเยือนแล้วก็ชุดที่สามนะครับ
ประธานสโมสรกล่าวว่าเป้าหมายยังเหมือนเดิม
นั่นคือการคว้าแชมป์นะครับซึ่งที่ผ่านมาอาจจะพลาดเป้า
ด้วยปัญหานักเตะบาดเจ็บเรื่องฟิตเนส

ปีนี้จึงปรับระบบฟิตเนสนะครับรวมถึงแทคติกการเล่น
แต่ยังเชื่อในศักยภาพของทีมที่มีอยู่
จึงคว้านักเตะมาเสริมทัพเพียงแค่ฮาชิเมะโฮโซไกนะครับ
มิดฟิลชาวญี่ปุ่นที่ย้ายมาจากบุรีรัมยูไนเต็ด
รวมถึงยังมั่นใจในฝีมือของมาโนโพลกิ้ง
ว่าเป็นกุญสือที่ทำฟุตบอลในสไตล์ที่เหมาะสมกับทีมครับ
วันเสาร์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้นะครับ